จำได้ว่ามันเคยมีครั้งหนึ่งตอนรัฐบาลของคุณทักษิณอะ
คุณทักษิณหรือคุณคุณปูก็ไปนั่งดูอะ

ถูกตอนคุณปูรู้สึกคุณปูจะไปดู

คือมันเป็นเหมือนเป็นสีสันของเดี่ยวทุกเดี่ยวอย่างนี้
แต่ว่าวันนี้พี่ศรีบอกว่า
โน้ตเดี่ยวสิบสามให้ท้ายม็อบก้าวล่วงหรืออย่างไร
พูดเอามันเอาฮาไร้เหตุผล
ทิ้งท้ายสั้นบอกเดี๋ยวเจอกัน

โพสต์ข้อความแฮชแท็กสั้นบอก
แต่คำว่าคำนี้ค่ะก็คือจริงในเดี่ยวที่เขามีพูด
เขามีพูดคำนี้ของเขาซึ่งไม่ได้ ไม่ได้ไปดูมาแต่หมายถึงว่าเราเห็นแล้วว่ามันมีคำนี้ ไปดูมาปะ เป็น wording ของเขา
ที่เขาพูดอยู่ในแบบในระหว่างที่เขาขึ้นทอของเขา
เขาเล่นกี่รอบอะรอบเดียว
ก็ถ้าดูได้ทาง Netflix ก็น่าจะ เล่นรอบเดียวใช่ไหมล่ะแต่ Netflix คงแบบซื้อไปแล้ว
เพราะเหมือนถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะเล่นประมาณสาม

ต้องแอบไปดู เออแต่ว่าไปดูแล้วสนุกจริงอะเอาเป็นว่าตั้งแต่ขึ้นว่าแฮชแท็กกูสะดวกแบบนี้ปุ๊บ
พี่ศรีก็ตอบกลับทันทีเหมือนกันค่ะกูก็สะดวกที่จะร้องเรียนแบบนี้
จัดการกับคนที่หากินกับการบิดเบือนและบูลลี่คนอื่น นี่ เอาสิ หมัดต่อหมัด
คนก็กระแทกพี่ศรีเยอะเหมือนกันนะว่าแบบพี่ศรีเออมีเสียงไหมอะขอฟังเสียงพี่ศรีสักนิดนึงค่ะ
ที่เขาพูดถึงเรื่อง การ ในลักษณะของการสนับสนุนกลุ่มที่ออกไปประท้วงกลุ่มม็อบนะครับ
มันเป็นการชี้ให้เห็นว่า โน้ตให้การ ช่วยเหลือสนับสนุนหรือส่งเสริมกลุ่มม็อบที่ผิดกฎหมายเหล่านี้หรือไม่
เขาก็คงออกมาแก้ตัวว่าเป็นเรื่องของการ แสดงนะครับ
ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องไม่จริงหรือเรื่องจริงอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับเขา
แต่สิ่งที่ผมต้องการไปร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่า
แต่ถ้าไปก้าวล่วงถึงการยุยงส่งเสริมให้บุคคลไปกระทำผิดกฎหมาย
แล้วไอ้สิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยมันเกี่ยวพันกับเรื่อง กระทบต่อสถาบัน

พี่ศรีก็ชัดเจนไงว่าถ้ามันกระทบเนี่ยเขายอมไม่ได้
เรื่องนี้ทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาพูดถึงเหมือนกัน

การวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของนายกในเดี่ยว สิบสาม เนี่ย
เออมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องความคิดเห็นทางการเมืองแหละ
เพราะเราคือระบอบประชาธิปไตยไง

แต่ว่ามันมีหลายส่วนที่เขาคิดว่ามันไม่เหมาะสม
ในฐานะที่เรามีรัฐบาลมีผู้นำ
บางอย่างมันก็เกินเลยไปหน่อยนะเขาว่าอย่างนี้

เรื่องนี้เนี่ยนายอนุชาบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็ไม่รู้ว่านายกได้ดูเดี่ยวสิบสามหรือยัง
ส่วนตัวเขาเนี่ยดูคร่าวไปนิดหน่อย
แล้วก็เห็นในส่วนของกระแสวิเคราะห์ของสังคม

วิจารณ์เห็นด้วยฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยอีกฝ่ายหนึ่ง

นักข่าวเลยถามว่าเอาจริงเลย

คุณไปดูถ้าตรงกับรัฐบาลชุดไหนอะ
เขาก็พูดถึงรัฐบาลชุดนั้นนะ
สมัยคุณยิ่งรักเขาก็พูดถึงคุณยิ่งรักนะ
สมัยคุณอภิษฎเขาก็พูดถึงคุณอภิษฎนะ
สมัยคุณทักษิณชินวัฒน์เขาก็พูดถึงคุณทักษิณนะ
แล้วก็ค่อนข้างจะแรงเหมือนกันด้วย

คุณอนุชาแต่ว่าพี่โน๊ตเขาพูดทุกรัฐบาลนะ

คือการวิภาควิจารณ์ในระบบธรรมดา
ทุกคนก็เห็นได้ว่าต่างกันหรือไม่

ถ้าเปิดใจเป็นธรรมเราก็จะเห็น
สื่อก็เห็นว่าการวิจารณ์อาจมีความแตกต่างกัน

ก็คงไม่ใช่ช่วยตีความทีค่ะ

คุณอนุชาก็เป็นรัฐมนตรีมาหลายสมัยนะ

ไม่เหมือนกันเขาบอกว่าไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันได้ไงคนละคนคนละยุค

ตั้งการวิภาควิจารณ์ระบบธรรมดา

ก็จะเห็นได้ว่าต่างหรือไม่ต่าง

ในยุคนี้อาจจะแรงไปหรือเปล่า
ยุคนี้คือยุคไหน ยุคเนี่ยยุคนายกตู่เนี่ย
ทำไมคำว่าแรงไปคืออะไร
แรงไปอาจจะว่าอาจจะเจาะจงชัดเจนไปหรือเปล่า
ตอนยุคก่อนก่อนเจาะจงไหมนะคะก็เจาะจงนะ

เอากลับไปดูของเดิมก่อนเพราะเขามีอยู่ของเดิมหมดเลย

มันอยู่ที่ว่ามันจี้จุดใครไง
ใช่ไม่เหมือนในความนี้ก็คือ
ไม่เหมือนที่คิดไม่เหมือนกันไง
คนแต่ละคนก็คือมันมีความคิดต่าง

แต่ละคนก็จะคิดไม่เหมือนกัน เพลงกับ

แล้วตอนรัฐบาลก่อนพี่ศรีเขายังไม่ได้เป็นเลขา
สมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนุน แต่ตอนนั้นพี่ศรีอะ
พี่ศรีเขาอยู่ตั้งแต่สมัยยุบไอทีวีแล้วไม่ใช่หรอ

ที่การสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยหรือเปล่า?
ก็เลยไม่ได้ร้องหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้
เพราะว่าตอนทศชพี่ศรีเป็นคนร้อง
อืมใช่ ถูกต้องป่ะตอนทศชไทยรักษาชาติ
ตอนที่ก่อนการเลือกตั้งเมื่อสี่ปีที่แล้ว
พี่ศรีเป็นคนร้อง ใช่
เขาก็ร้องแต่ตอนนั้นอาจจะไม่มีพรบคอมหรือเปล่าแม่ตอนนั้น

มีมันแต่มันเพิ่งมาปรับเปลี่ยนไงน้อง ใช่ใช่อืม
เชื่อว่าตอนนี้หลายคนคงรีบไปนั่งดูกันใหญ่แล้วว่าเออว่ายังไง ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา